ภาพรวมในวันนี้จากการแถลงของสบคนะคะ
วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ศพนะคะ
นี่ค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตสะสมสองร้อยสี่สิบห้าศพแล้ว
สำหรับผู้ป่วยในประเทศอยู่ระหว่างการรักษา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
อาการหนัก เก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สองร้อยเจ็ดสิบ รายนะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งยี่สิบเอ็ดศพเนี่ยค่ะ
ข้อมูลจากสบคก็คือส่วนใหญ่ติดเชื้อจากสมาชิกในครอบครัว

จำนวนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงสามราย
ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือทุกคนนะคะในการดูแลผู้สูงอายุ
สำหรับการระบาดระลอกใหม่นี้ค่ะตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน
ตัวเลขผู้ป่วยสะสมเดือนเดียวเนี่ยนะคะสูงถึง สามหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบ ราย
เสียชีวิตหนึ่งร้อยเก้าศพค่ะ
ดูประเด็นที่เป็นดราม่าข้ามคืนเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่กรทมออกคำสั่งมาแล้วว่า
ห้ามนั่งทานอาหารในร้านอาหารใช่ไหมคะ
แล้วปรากฏมีโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะเป็นร้านอาหารในโรงแรม
เขาบอกว่าให้ลูกค้ามาทานอาหารแต่คือสั่ง
แล้วเข้าไปนั่งทานในห้องของโรงแรมให้จ่ายราคาเป็นรายชั่วโมงแบบนี้ค่ะ
เรื่องเนี่ยมันเลยกลายเป็นดราม่าว่าเอ๊ะแบบนี้มันสวนทางกับคำสั่งไหม
แบบนี้ถือว่าผิดกฎหรือเปล่านะคะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะลงพื้นที่เลยไปที่โรงแรมตามโพสต์นี้นะคะ
อยู่แถวพระรามเก้าไปเจอเจ้าของโรงแรมเองเลย
เขาก็ยอมรับว่าผมนี่แหละเป็นคนโพสต์เอง
แล้วพอเกิดเป็นกระแสดราม่าก็เลยลบทิ้งดีกว่า

เขาบอกว่าเขาไม่ได้จะฝ่าฝืนหรือขัดคำสั่งอะไรนะ

การปรับตัวที่เขาต้องอยู่รอดในยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้
เขามีพนักงานต้องดูแลอีกสี่สิบกว่าชีวิต

ห้องพักธรรมดาเขาก็ให้เข้าไปลูกค้าเนี่ยคนหรือสองคน
ส่วนห้องสูตรเนี่ยเขาก็ให้เข้าไปห้าคนไม่ได้เกินกว่านั้นเลย วันนี้นี่ผมจะใส่ชุด พี พี อี เสิร์ฟกันแล้วครับ คือเราก็ทุกอย่างนะรอบเช้าเนี่ยเรารับรอบเที่ยง

ผมมีเจ็ดสิบสามห้องผมจะเปิดทั้งเจ็ดสิบสามห้องก็ได้
แต่วันนี้ผมรับอยู่แค่สิบห้องต่อรอบ
เพื่อหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน

ถ้าผมจะหาประโยชน์เข้าตัวเองวันนี้ผมเปิดเจ็ดสิบสามห้องแล้ว

ว่าราชการกรุงเทพให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
บอกว่าไม่ผิดนะอันนี้ถือว่าไม่ผิด
เพราะว่าไม่ได้นั่งทานในร้านอาหาร
สั่งอาหารไปทานในห้องพักที่เป็นโรงแรม
ถือว่าไม่ผิดรวมถึงวันเดียวกันค่ะ
นางธนิวัลกุลมงคลนายกสมาคมพัฒนาคารไทยเนี่ย
ทำหนังสือถึงพลเอกประยุจันทร์โอชาบอกว่าทบทวนคำสั่งได้ไหม
คือรับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการเยอะมาก
อยากให้ทบทวนคำสั่งอยากให้เปลี่ยนกลับมา
เป็นสามารถนั่งทานอาหารในร้านได้จนถึงสามทุ่ม
เหมือนก่อนหน้านี้ที่จะมีการยกระดับเพราะตอนนี้เนี่ย
ผู้ประกอบการต่างๆเขาบอกมูลค่าความเสียหายต่อวันเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย
ล้านบาทเลยก็เลยอยากจะเสนอ
มาตรการนะคะให้สอบคอช่วยพิจารณาด้วยเช่น
ถ้าเป็นอาหารจานเดียวริมทางนั่งทานได้โต๊ะละหนึ่งคนดีไหม
ปิ้งย่างชาบูบุฟเฟ่เว้นระยะห่างไม่ต่ำกว่าสองเมตร

หรืออาจจะเว้นระยะห่างหนึ่งเมตรแต่มีฉากกั้น
และไม่อนุญาตให้ตักอาหารบุฟเฟ่เอง

เพราะว่าตอนนี้มาตรการเยียวยาก็ยังไม่ออก อืมนะคะ